ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์นะฮะ
หลังจากที่มีนักสิทธิมนุษยชนแล้วก็สาวงามจากเวทีนางงามข้ามเพศ
ตามโรงเรียนบางแห่งก็แล้วกันนะ
เพราะว่าหลายโรงเรียนเขาก็มีเรื่องของการรับผู้ที่จะทำงานเป็นครู

นี่ฮะน้อง เป็นรองนะ สวยไหม นะสวยจริงนะฮะต้องยอมรับนะครับ สวยมากเลยอะ สวยมาก สวย
อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
น้องหนามคนนี้ฮะ จบ ปริญญาตรีนะฮะ
เป็นปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคณิตศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทา
ทีนี้เรื่องราวของน้องหนามเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นุษยชนได้โพสต์เรื่องราวของน้องหนาม
โดยบอกว่าน้องหนาม จบครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคณิตศาสตร์
ในระดับที่ว่าสามารถเป็นครูสอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์ได้

แล้วน้องหนามก็มีความฝันมาตลอดว่าอยากเป็นครูนะ
พอเรียนจบปุ๊บก็เดินตามความฝันไปสมัครเป็นครูตามโรงเรียนต่างถึงสี่แห่ง

และทุกแห่งเธอโชคร้ายจริงที่ถูกดับฝันอย่างไม่มีเยื่อใหญ่
เพียงเพราะว่าเธอเป็นสาวประเภทสองค่ะ
ซึ่ง ผู้บริหารโรงเรียน ที่เธอไปสมัครอาจจะไม่ปลื้ม

โดยบางแห่งเนี่ยน้องหนามบอกว่าถึงขั้น
คนที่รับสมัครบอกว่าหากคัดเลือกครูที่มีลักษณะแบบเธอเข้ามาสอนในโรงเรียน
ทางผู้บริหารหรือว่าเจ้าของโรงเรียนอาจจะไม่พอใจ
หรือเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องชู้สาว
เกรงว่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับนักเรียนในโรงเรียน

เธอบอกเธอไปสมัครหมดเลยนะโรงเรียนชายล้วนโรงเรียนหญิงล้วนโรงเรียนสหะ
โรงเรียนถึงขั้นไม่ให้เธอลองทำข้อสอบเลยด้วยซ้ำ
แต่บางโรงเรียนให้ทำข้อสอบแต่พอไปถึงด่านสัมภาษณ์อย่างนี้ไม่ผ่านแล้ว
อันนี้คือตอนที่เรียนจบนะ พอเธอเจอแบบนี้เข้าไปปุ๊บ เธอก็ไม่เป็นไร
ขอพิสูจน์ตัวเอง อ่างั้นไปเส้นทางนี้ก่อนนะก็ไปประกวดนะครับ ค่ะ
เวทีนางงามข้ามเพศไปประกวดแบบเวทีระดับประเทศเลย
เธอก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้รับการยอมรับจากสังคม
ประกวดเวทีก็เป็นเวทีระดับใหญ่ระดับประเทศ

ทีนี้น้องหนามไปสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งเธอบอกว่าย่านสาธรณ์ ค่ะ ได้โอกาสนะ
ครั้งนี้ไม่ได้ปิดโอกาสได้โอกาสให้สอบวัดความรู้ทักษะ
ด้านภาษาอังกฤษแล้วก็วัดความรู้ต่างผ่านการสอบเสร็จ
ไปสู่กระบวนการสัมภาษณ์ แต่เธอบอกว่าคำถามที่เธอได้รับ
ในการสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ใช่คำถามฮะ แต่มันกลับเป็นข้อเสนอแนะ
แบบเดินสายเป็นนักแสดงนางโชว์ไปเลยดีกว่าไหมหรือว่าไปขายเครื่องสำอาง
เคาน์เตอร์แบรนด์ดังอะไรพวกนี้ก็น่าจะดีมั้ง
ไม่เหมาะกับการจะมาสอนเด็กอะไรแบบเนี้ย อ่านี่คุณแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
ก็ไปพูดคุยมาด้วยนะครับเดี๋ยวท่านลองฟังดูนะฮะ
ถ้าอยากมาก็คือจะให้แต่งชายคือเอาหน้าอกออกตัดผมสั้นเป็นผู้ชาย
มันก็ไม่ใช่เรื่องยากทำไมเขาไม่ให้โอกาสเราเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันนั้นเลยเป็นวันที่ตัดสินใจว่ามันมากเกินพอแล้วค่ะ
ที่ที่หนามจะต้องมารับฟังเหตุผลเหล่านี้น้อยใจมากค่ะ
ชีวิตเราแบบ จริงหนามก็เตรียมใจมาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ
ว่าเราน่าจะต้องเจอประมาณนี้แต่ หนามก็ยังเชื่อมั่นค่ะว่า
จากความรู้ความสามารถของหนามหนามจะทำได้เต็มที่
สิ่งหนึ่งที่เราผิดหวังกับโรงเรียนเหล่านี้คือเขาไม่แม้กระทั่งให้เราสอบ
โรงเรียนที่หนามไปสมัครสอบหนามพยายามบอกเขาเสมอว่า
ขอนะคะให้หนำได้สอบสอนสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์เหมือนคนอื่น
ถ้าโรงเรียนจะไม่รับเพราะคุณสมบัติในด้านการสอน
หรืออะไรก็แล้วแต่น่ะไม่ไม่เหมาะสม หรือหนามแพ้คนอื่นหนามยอมรับได้ค่ะ
แต่เขาเล่นปฏิเสธตั้งแต่แรกเลยว่าเขาไม่มีนโยบายรับสาวประเภทสอง
เขากลัวเราเป็นแบบอย่างที่ดีกับนักเรียนไม่ได้ของเขาเป็นโรงเรียนคริสตจักร
อะไรอย่างนี้ค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า
มันค่อนข้างแย่กับความรู้สึกเราในขณะที่เพื่อนหลายคนนะคะ
ก็สามารถไปเป็นครูได้

แค่อยากให้สังคมไม่เลือกปฏิบัตินะคะ
ที่ผ่านมาเธอก็พยายามที่จะเป็นครูที่ดี
เริ่มเป็นครูสอนพิเศษหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวตั้งแต่เรียนม ห้า
เรียนมหาวิทยาลัยก็แต่งชายเป็นครูฝึกสอนเธอก็ทำมาหมดแล้ว
โดนปฏิเสธจากโรงเรียนนับไม่ถ้วนแต่ก็ยังไม่ล้มเลิกที่จะเป็นครู
ก็ตั้งใจจะสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูโรงเรียนโรงเรียนรัฐให้ได้
คือน้องหนามบอกว่าเดี๋ยวสองพฤษภาคมจะไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรม
ที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวด้วยเนี่ย
ตอนตัดผมสั้นตอนไปฝึกสอนอะไรพวกนี้
เขาก็พยายามทำตามกฎระเบียบต่างใช่ไหม

ถ้าระวังตัวดีหนามเชื่อว่าเด็กวัยนี้คือเด็กวัยที่อยากรู้อยากลอง
แล้วเขาก็คงแบบถ้าเขาจีบจริงคือคิดว่าเขาน่าจะจีบ
เพราะเขาอยากลองของมากกว่าหนำคิดว่าถ้าระวังตัวดี
แล้วเราสามารถเป็นครูที่ดีให้กับเขาได้แล้วเขาเห็นเนี่ย

อยากทำให้สังคมได้เห็นว่าที่หนำออกมาเรียกร้อง
ไม่ใช่เพราะหนามยังอยากจะเข้าไป ครูในโรงเรียนนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ

แต่แค่อยากให้สังคมได้เห็นปัญหาว่าขนาดเรามีกฎหมายของความเท่าเทียมออกมาแล้วเนี่ย
แต่เราก็ยังถูกเลือกปฏิบัติ
แต่เธอบอกว่าเธอเจอบางโรงเรียนนะฮะ

ไม่ใช่ทุกโรงเรียนนะครับก็เอาเป็นว่าสิ่งที่ยังเจออยู่ก็คือ

พฤษภาคมนี้เธอเลยจะเดินทางไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรม
ภายใต้กลไกการคุ้มครองกับคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ
ที่มีอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวดูแลตรงนี้อยู่